เรื่องของกลุ่มเมฆที่มันชวนคิดจวนชวนให้จินตนาการ
ว่ามันเป็นรูปร่างแบบไหนแล้วจะมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับเวลาที่เรามองบนท้องฟ้า
เรามักจะเห็นก้อนเมฆเกาะกันเป็นกลุ่มรูปร่างต่าง
แต่ก็มีบางครั้งที่เมฆดันเกาะกลุ่มเป็นรูปร่างที่แปลกตาออกไป
และครั้งนี้รูปร่างดันไปคล้ายกับพญานาคจะคล้ายขนาดไหน

จับภาพกลุ่มเมฆประหลาดคล้ายพญานาค
ได้ก่อนวันประกาศรางวัล
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นลักษณะของเมฆกลุ่มนี้คล้ายกับพญานาคตนเล็กๆกำลังเลื้อยอยู่
ถ้าจินตนาการดีๆเราจะแยกส่วนออกเลยว่ามีทั้งลำตัวหัวและหงอน
โดยเจ้าของคลิปนี้เขาเล่าว่าเก็บภาพนี้ได้
ขณะที่กำลังนั่งรถไฟฟ้าไปที่สถานีคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งวันนั้นบังเอิญว่ามองออกไปทางด้านหน้าต่าง
แล้วเห็นเมฆกลุ่มนี้เกาะกลุ่มกันคล้ายกับพญานาคพอดี
เลยถ่ายเก็บไว้ ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นบริวารของพญานาคชั้นสูง
ที่มาปรากฏให้เห็นในรูปร่างของกลุ่มเมฆ
และอาจจะมาให้โชคลาภก็เป็นได้
ต่อกันที่กลุ่มเมฆรูปร่างแปลกกลุ่มนี้
ซึ่งเกิดขึ้นในวันบวงสวงขององค์ปู่ศรีสุโธ

เมฆก้อนนี้ช่างมีรูปร่างประหลาดยิ่งนัก

เมฆก้อนนี้มีรูปทรงคล้ายพญานาค
กำลังเลื้อยผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืน
โดยภาพเมฆประหลาดก้อนนี้ปรากฏขึ้น
บนท้องฟ้ากลางวัดสาลาทองบ้านสาลาทองตำบลวังใหม่
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งอาจารย์ที่เป็นผู้ถ่ายคลิปนี้มาเล่าว่า
ช่วงประมาณสองทุ่มกว่าๆทางวัดได้จัดพิธีบวงสรวงปู่ศรีสุโธ
ในระหว่างที่สวดทำพิธี จู่ๆก็เกิดลมแรงขึ้นกระทันหัน
จากนั้นท้องฟ้าก็เปิดปรากฏเป็นเมฆรูปทรงคล้ายพญานาค
ซึ่งชาวบ้านที่ไปร่วมพิธีเชื่อว่า
พ่อปู่ศรีสุโธที่ได้รับรู้ถึงพิธีบวงสวงแล้วนั่นเอง
ปิดท้ายกันที่เมฆรูปร่างแปลกกลุ่มนี้
ที่ไปปรากฏที่หน้าบ้านของสาวท่านหนึ่งในวันออกพรรษา
ผมเห็นแล้วขนลุกเลยครับ
ทั้งลำตัวทั้งหัวที่คล้ายกับหงอน
ดูคล้ายกับพญานาคจริงครับ
ซึ่งเมฆประหลาดนี้ไปปรากฏที่หน้าบ้านของสาวท่านหนึ่ง
ในวันออกพรรษาโดยเธอเล่าว่า
เป็นปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคาราช
ซึ่งเป็นกษัตริย์พญานาคาราชตระกูลสีดำ
มาปรากฏให้เห็นในวันออกพรรษา
แล้วหลายคนที่เห็นคลิปนี้เป็นต้องเข้ามาสาธุกันอย่างมากเลยทีเดียว
เรื่องทั้งหมดที่เรานำมาให้ดูนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ควรลบหลู่และใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ